ตลาดแตกขนาดแท้โอ้โหเกิดอะไรขึ้น

คือข้างในตลาดเขาต้องจ่ายค่าเช่าแผงถูกป่ะ แล้วเขาเปิดแผงขายผลไม้ อะใช่สิอ่า
ข้างนอกตลาดหน้าตลาดนะนะรถเร่มาขายผลไม้
แผงไม่ต้องเสียและแถมขายถูกกว่าอีก

ไม่เข้ามาซื้อในตลาดตีกันเลยค่ะ

ไม้ครับ
เจ้าหนึ่งขายข้างในเจ้าหนึ่งขายริมถนน
และนักเลง

นี่แหละคุณผู้ชมมีอะไรบ้างพี่เบิร์ต

ลุงรอปภ ลุงรอปภแกต้องไปห้ามแล้วกุ๊ก

นี่ตรงตลาดแถวประเวทในกรุงเทพนี่แหละ

ด้านในตลาดเปิดแผงขายผลไม้
จ่ายค่าเช่าที่ด้วยถูกป่ะเดือนเดือนนึงเท่าไหร่ก็ว่าไป

ไอ้ข้างนอกรถมาจอดป๊าบค้าแผงก็ไม่เสีย

ใช่ แล้วขายโลละร้อยยี่ ต่างกันยี่ อ่า อุ้ย

ทีนี้พอมันมาตัดราคากันแย่งลูกค้ากัน
ก็เลยกลายมาเป็นประเด็นไงตีกันแบบนี้นี่แหละค่ะ
โอ้โห ลุงรปภลุงเมคินที่เข้าไปห้ามนะ
ได้ยินเสียงคนตะโกนรปภคนตีกัน
หันไปดูเห็นทั้งสองฝ่ายถือไม้ถือมีดใช่ไหม
ลุงก็เลยไปห้ามนี่ยังดีนะเนี่ยที่ลุงไม่โดนลูกหลงอะค่ะ
ทีนี้คุณผู้ชมพ่อค้าแม่ค้าที่เขาอยู่ในตลาดอะ
ส่วนใหญ่เขาจะเห็นใจฝั่งที่เปิดแผงขาย

แต่ข้างนอกอยู่มาจอดขาวแดงแบบนี้
ค่าที่ก็ไม่เสียเลยไปถามตำรวจหน่อยละกัน
ตำรวจสนประเวศดูแลพื้นที่ตรงนี้
ทั้งสองฝ่ายมาให้ปากคำกับตำรวจแล้วนะ
ก็โดนปรับไปข้างนอกเนี่ยก็โดนปรับค่าที่จอด
ในเส้นขาวแดงแบบนี้โดนปรับไป
แล้วก็ข้างในก็โดนเรื่องทะเลาะวิวาดกันด้วย
เรื่องทะเลาะวิวาทจริงๆโดนทั้งสองฝ่ายเลยนะคะ อืม